ต้นปีหน้าเขาเตรียมที่จะมีงานวิวาแล้วนะคะคุณค่ะ
นี่มาเจอทั้งคู่ในรายการตัวแม่มาแล้วที่ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีของเรา
ก็เลยคว้าตัวมาอัปเดตกันหน่อยนะคะว่าความพร้อมงานวิวาตอนนี้เนี่ย

โดยเฉพาะฝ่ายหญิงที่บอกเลยนะว่าออร่ามาเต็มสวยหวานกันเลยทีเดียวค่ะ
นี่ก็ไปหลายขั้นแล้วเหมือนกันนะครับ
เรื่องสถานที่เรื่องวันเรื่องชุดอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยลงตัวแล้ว
ครับผมก็เหลือ พวก detail ต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็

ก็ดูแลตัวเองพยายามให้ให้มันดูแลไปเรื่อยอะค่ะ
เพราะถ้าแบบว่าหวานไปลดโหมช่วงนั้นหวานกลัวแบบเดี๋ยวเป็นลมก่อน
อืม จ้าเป็นเจ้าสาวก็ต้องเตรียมตัวกันนิดนึงนะคะ ค่ะ
คู่นี้เนี่ยหวานเสมอต้นเสมอปลายเลยนะคะ
ก็เป็นคู่ที่หลายคนเซอร์ไพรส์นะคะแต่ว่าจะแต่งงานยิ่งเซอร์ไพรส์กว่านะ
เออยังไงเชิญด้วยละกันนะคะอยากจะดูภาพบรรยากาศจริงเลยในงานแต่ง
ว่าบันเทิงไทยรัฐของเรามีภาพหวานๆมาฝากแน่นอนต้นปีหน้าตั้งหมุดรอเลยนะคะ